นะ แต่เราไม่ลืมนะว่าวันพรุ่งนี้วันอะไร สิบหกกันยายน ใช่
วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเราก็จะไม่ลืมล่ะ
เสาะแสวงหาใครเขาจะไปไหว้ขอโชคขอลาบแล้วก็นำบรรยากาศมาให้ดูกัน
อะผมพาไปเลยที่กำแพงเพชรที่แรกนะครับที่วัดท่าเคราะห์อำเภอครองขุงนะฮะ
กำแพงเพชรเมื่อวานทั้งวันนะชาวบ้านไปกันเยอะแยะมากมายนะ
ไปขอโชคลาภแล้วก็ไปส่องหา ขออนุญาตใช้ว่าอัคระแล้วกัน
ไปส่องหาอัคระเด็ดแล้วกันนะก็จากแม่ตะเคียนทองแม่ขันทอง
อายุสี่ร้อยสิบเก้าปีแล้วก็แม่พิกุลมณีอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี
คุณขอโทษนะคะอัคระไทยหรืออัคระอาราบิกคะ
ได้หมดถ้าสดชื่นถ้ามัน ถ้ามันปรากฏขึ้นมา ถ้ามันออกมา
เพราะว่าหลายชาวบ้านเข้าไปแล้วเขาบอกโอ้ย
มีความสุขกายสุขใจสบายกระเป๋ากันไปแล้วหลายงวดทีเดียวนะฮะ
ด้านนางประทวนอายุห้าสิบสามปีอะก็ไปจุดทูปเสี่ยงทาย ค่ะ
เขาได้มาจากพิธีแห่ไอ้ไข่จากวัดใกล้เคียงกัน
แต่เอาทูบไปจุดตรงนี้นะหน้าต้นตะเคียน
ดูซิว่ามันจะมีอัคระอะไรปรากฏขึ้นมา
คุณป้าคุณลุงก็ไปเออขอป้าขอลุงดูหน่อยแล้วกันนะ

ขณะที่ในช่วงเย็นเมื่อวานนะชาวบ้านเขาไปรอให้ร่างทรงพ่อปู่ฤษีจันทร์เนี่ยนะฮะ
ก็ทำพิธีหยดน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ให้ด้วยนะฮะ
เพื่อที่จะไปดูซิว่าน้ำตาเทียนมันจะแปลงร่างเป็นอะไรนะปรากฏอะไรหรือเปล่านะฮะ
ระหว่างทำพิธีเนี่ยร่างพ่อปู่ฤษีจันทร์มีอาการคล้าย
อแล้วก็บอกอะไรต่างว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะเอาไปเสี่ยงโชคเอาละกันนะ
น้ำมนต์ทุกคนก็เออกลับไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจนะครับ
ไปที่วัดป่าศักดิ์คำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะชาวบ้านเขานอกจากจะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเป็นภาพรอยพระพุทธบาทโบราณวาดอยู่บนกระดาษสา
มีอยู่สองแผ่นด้วยกันนะคะความเชื่อเขาเขาบอกว่าน่าจะอายุมากกว่าพันปีค่ะ
นอกจากไปกราบไหว้แล้วก็ต้องไปดูใกล้ใกล้สิ อุ้ยมันดูมันขลังนะคุณนะ
ใช่ใช่ปกติแล้วรอยพระพุทธบาทเราจะเห็นจารึกบนหินนะ
แต่อันนี้เป็นกระดาษนะคะพระครูภัยศาลพนารักษ์เจ้าอาวาสเล่าว่า
อดีตเจ้าอาวาสก็บอกว่าเก็บรักษาภาพวาดทั้งสองไว้ในพระวิหาร
กระดาษแผ่นเล็กมันจะมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะคะแผ่นเล็กความยาวห้าสิบเจ็ดนิ้วกว้างยี่สิบห้านิ้ว
แผ่นใหญ่กว่า เจ็ดสิบหก นิ้ว กว้าง สามสิบสอง นิ้ว เบื้องต้นค่ะ หลวงพ่อบอกว่า
ถ้ามันอายุมากกว่าพันปีเนี่ยนะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงเป็นกรมศิลปากรนั่นแหละ
มาตรวจสอบหน่อยหาแนวทางรักษาดูแลให้ดีหน่อยเพราะถ้ายาวนานไปมากกว่านี้
วดลายต่างบนภาพกลัวมันจะเลือนลางหายไปค่ะ โอ้โหสวยมันคือคุณค่า
ในการที่จะเก็บรักษาเป็นสมบัติชาติต่อไป ค่ะ นะครับ ขึ้นเหนือไปที่อำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปที่วัดสรรมะเกียงที่นี่เขามีอะไรอะเห็นไหมล่ะ
นั่นตั้งห้าองค์อะไอ้ไข่แห่งวัดเจดี ห้าองค์แล้วแต่ละองค์เนี่ย ห้าเลยเหรอ
มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละด้านแตกต่างกันไปองค์ใหญ่สุด องค์ใหญ่สุดคุณ
เห็นบอกว่านำมาจากวัดเจดีออริจินัลต้นทางเลยนะคะที่นครศรีธรรมราช
จะมีพิธีพุทธาพิเศษไปเมื่อสิบสามกันยายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านบอกว่ากุมารเทพไอ้ไข่ทั้งห้าองค์จะมีความขลังแต่ละด้านแตกต่างไป
ใหญ่ที่สุดองค์ใหญ่ที่สุดโฟกัสซิ ตั้งอยู่บนตอรากไม้ประดู่ที่เคยถูกฟ้าผ่ามาแล้วถึงสี่ครั้ง
โอ้โห ชาวบ้านเชื่อว่าเอาล่ะ พอตั้งบนรากไม้แบบนี้ยิ่งเพิ่มความขลัง
ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นเพราะว่าต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าจะได้รับพลังธรรมชาติใช่ไหม
มีความแกร่งกล้าหากนำมาไว้กับสิ่งที่เป็นมงคลแบบนี้ก็จะยิ่งเสริมพลัง
แล้วก็แกร่งกล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คุณทีนี้ทางวัดเนี่ยก็มีการนำชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนอะไรล่ะปลายหางประทัด
วางให้ทุกคนได้เห็นชัดกันไปเลยนะคะไม่ต้องเดากันแบบนี้
แล้วนำตัวเลขพวกนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอา

เราก็เพิ่งทราบนะว่าแต่ละองค์เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ

ของงานก็อีกองค์หนึ่ง

ไม่รู้ แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันนะ
ไปที่วัดประชุมมิตรบำรุงนะฮะอำเภอบ้านฉางจังหวัดบรยองครับ

น้าอามาแล้วหลายต่อหลายครั้งทีเดียว

สองท่านนี้นะเป็นสองแม่บ้านประจำวัด นะแหมบิดใหญ่เลยเอานะ
เล่าให้ฟังบอกว่านี่นะ มีชาวบ้านมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์จากไอ้จุกไปเนี่ยนะ
คึกคักเลยแล้วก็เห็นกันไปจากอ่างน้ำมนต์นี้เออ
ผมไม่ทราบว่าอะไรผมก็มองไม่ออกเหมือนกันทีนี้เขาบอกว่าก็เห็นนะ
แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันนะรวมทั้งเลขปลายประทัดด้วย
ที่เขานำไปผูกเอาไว้ให้เห็นกันจัดเลยนะฮะที่บริเวณหน้าแท่นบูชา
คุณผู้ชมก็ดูเองแล้วกันนะฮะแล้วก็บอกว่างวดที่แล้วอะนะอืม
ใบมาวางขายในแผง คุณจำได้ใช่ไหมมันออกรางวัลที่หนึ่งอะ
เออแต่ตอนนั้นน่ะนะไม่มีใครสนใจ
คือคนที่เขาซื้อเขาบอกว่ามันคือเลขเน่าเพราะมันซ้ำกันเยอะ
คือเลขเน่าก็ไม่มีคนซื้อสุดท้ายรู้ไหมมีคนในตัวเมืองระยองอะ
เขามาที่นี่แล้วเขาก็หยิบใบนั้นไปแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน
เพราะว่ามันคือรางวัลที่หนึ่งเก้าเก้าเก้าเก้า
ก็เลยเนี่ยกลายเป็นที่เนี่ยก็เลยโด่งดังขึ้นมากับเรื่องของไอ้จุกนะครับ
เอาไปดูของแปลกกันหน่อยค่ะ วัดสะมณีอำเภอโพประทับช้างช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ
ชาวบ้านเข้าไปขอโชคขอลาบจากจอมปลวก ปกติแล้วจอมปลวกมาจอมเดียวก็คึกคักจะแย่แล้ว
คือฮาจะแย่แล้วเขาบอกจุดนี้ใต้ถุนสาราการประเรียนมาเป็นคู่ค่ะ
สองจอม อืม สองจอม ถ้าเป็นคนก็คือดื้อมาก เออเอา เออ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าลักษณะทำไมคล้ายพญานาคเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมาเป็นแม่ลูกหรือเปล่า
ไหนไหน ก็เลยพากันถือทูบมาแบบนี้แหละนะคะ
เขาบอกว่าตัวแม่มีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรยาวสี่ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ส่วนจอมปลวกพญานาคตัวลูกหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรยาวสามร้อยเมตร
ก่อนหน้านี้นะคะมีการเชิญร่างทรงแถบภาคอีสานมาทำพิธีขอโชคขอลาภไปแล้ว
ครับ คืออันหน้าเนี่ยเป็นจอมใหญ่ๆหน่อย เคยแล้วเคยแล้ว ใช่
ตัวแม่ เล็กก็เป็นจอมตัวลูกเนาะ ตัวแม่ ค่ะ ครั้งที่แล้วที่เอาร่างทรงมาทำพิธีขอโชคขอลาภ
ได้ไปด้วยนะเขาบอกว่าได้ไปด้วยงวดนี้ก็ต้องไปอีกแหละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเมตรทีเดียว
อ่าลองดูลองดู อ่า ปิดท้ายไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณบางไทรอยุธยา
ที่นี่คนก็คึกคักนะคะแน่นอนว่าไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรขอโชคขอลาบและที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขออีกเช่นเดียวกัน
คือบางคนไปขอแล้วได้ขอแล้วโดนก็ต้องกลับไปแก้บน
บางคนยังไม่ได้ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องกลับไปแก้มือไปขอกันใหม่
เพราะฉะนั้นแล้วบรรยากาศที่วัดนี้นะคะที่อาสมฤษีเนรเนี่ย
คนก็คึกคักกันคุณดูนี่นะนี่กลับไปแก้บนแบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะที่พ่อปู่ฤษีพรหมเมษกับกุมารเจ้าสัวเหง
โอ้โห แม่นไม่แม่นดูเอาจากของแก้บนก็แล้วกันนะ
เขาสิฮะ เออเยอะมากมีอะไรบ้างล่ะ
ประทัดน้ำแดงฟักทองประตะเพียนสารของเล่นเด็กต่าง
พลึบแบบนี้พลึบแบบนี้คุณผู้ชมทีนี้ทีเด็ดภูทรนครเอ่อ
ศรีอยุธยาอยู่ตรงไหนล่ะ น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์
เขาบอกว่ามีเลขหกตัวลอยไปลอยมาลอยมาแล้วก็ลอยไป
สุดแล้วแต่ใจจะขวายคว้าจับคู่กันเอาเอง
แต่ที่แน่ชาวบ้านบอกว่าที่ไปเนี่ยเขาจับคู่คล้ายกัน
เหรอ โอ้โหมันก็เด่นเป็นตังงานซะขนาดนั้นนะนะ อืมเลขเด็ดเลขดังด้วย